สวัสดีครับหลังจากที่ได้เจอสถานการณ์ฝนมาต่อเนื่องตลอดสัปดาห์นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าสถานการณ์ฝนทั่วไทยนั้นจะมีแนวโน้มลดลง
นั่นหมายความว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีปริมาณฝนตกเยอะที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูฝนมานะครับ
หลังจากนี้การบริหารน้ำถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้มีโอกาสที่จะฝนจะตกน้อยครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้ก็คือเรื่องของกระแสลมนะครับที่พัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
เป็นมรสุมฤดูฝนอ่อนกำลังลงจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากเรามีการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมที่จะเข้ามาตกในพื้นที่ประเทศไทยของเรา
ถ้าหากเปรียบเทียบวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์เนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ตอนกลางครับหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
จะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ถ้าหากไปดูในช่วงวันจันทร์ก็จะพบว่าฝนนั้นค่อยลดลงนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ฝนก็จะค่อยหายไป
อากาศจากที่มีความเย็นจากฝนเนี่ยนะครับก็จะเริ่มร้อนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้สภาพอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ก็จะพบว่าจุดที่มีสีแดงคือจุดที่มีปริมาณฝนสะสม

อย่างเช่นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ
ก็จะมีแถวบริเวณภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาว
ภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาวนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
บางจุดฝนตกสะสมต่อเนื่องกันหลายวัน
ก็เป็นอุปสรรคในการใช้รถใช้ถนนรวมไปถึงคลื่นนะครับ
ถึงแม้ว่าในระยะนี้ฝนจะลดลงแต่ว่าคลื่น
ฝั่งอันดามันยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
ใครที่จะออกเดินเรือก็ยังคงต้องตรวจสอบจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นจะสังเกตว่ายังคงเป็นสีฟ้าเข้ามาชิดตามแนวชายฝั่งอยู่นะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างคลื่นก็อาจจะเบากว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ